สวัสดีครับติดตามข่าวกีฬากับผมไกรสอนเกรดสมนะครับ
เล็กบอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์เอเชีย
มั่นใจว่าจะย้ำแค้นไต้หวันในรอบก่อนรองชนะเลิศ
เพื่อคว้าตัวไปเล่นชิงชำโลกปีหน้าครับ
เมื่อวานนี้ทีมชาติไทยไม่มีโปรแกรมลงแข่งนะครับในศึกวอเล็กบอลยุวชนหญิงอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปี
ชนะเลิศแห่งเอเชียที่จังหวัดนครปฐม

จากคู่นี้นะครับจะได้ไปลุยศึกชิงแชมป์โลกรุ่นไม่เกิน สิบแปด ปีในปีหน้า
แต่ไทยได้เปรียบเล็กน้อยตรงที่มีเวลาพักมากกว่า
โดยย้ำให้ลูกทีมเชื่อมั่นในเกมลุกและเพิ่มแท็กติกจากนัดแรก
เชื่อว่าถ้าผ่านสถานการณ์กดดันในเกมที่แล้วมาได้โอกาสที่จะชนะอีกครั้งก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ ทางไต้หวันเองเนี่ยเบอร์สิบสามเขาที่เป็นคนทำคะแนนหลักกับเบอร์สิบเจ็ดเนี่ย ช่วงหลังๆเราก็ เราก็
ล็อกเขาได้เยอะพอเราบล็อกเขาได้ก็ก็เหมือนกันนะฮะเรามองกลับกันเนี่ย ทางเขาก็ไม่ค่อยกล้าเล่นละเบอร์สิบสามทางเบอร์สิบเจ็ดเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ถ้าบรรยากาศของทีม เรามีความฮึกเหิมนะในช่วงจังหวะที่เราได้คะแนนแล้วเรามีความฮึกเหิม
มีกองเชียร์ที่คอย support ทีมเนี่ยผมว่าก็น่าสนใจฮะไต้หวันก็มีแกว่งเหมือนกันฮะ
เวลา สิบสี่ นาฬิกานะครับซึ่งหากไทยผ่านไต้หวันได้คาดว่าจะไปพบกับญี่ปุ่นในรอบรองชนะเลิศครับ